มาดูนโยบายของรัฐบาลเศรษฐานะครับ
เปิดให้นักท่องเที่ยวจากจีนและคาซักสถาน
สามารถเดินทางเข้าไทยโดยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม
วันนี้นายกรัฐมนตรีก็เดินทางไปต้อนรับนักท่องเที่ยวเองเลย

ดังนั้นติดตามบรรยากาศได้จากคุณธัญพรครองยุทธ์นะฮะ
มีรายงานมาจากสุวรรณภูมิให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ

บรรยากาศที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิหรือสนามบินสุวรรณภูมิ

ซึ่งในวันนี้ค่ะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี
ก็ได้เดินทางมาต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยตนเอง
มีการมอบพวงมาลัยดอกกล้วยไม้และกางเกงลายช้าง
เป็นของที่ระลึกสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากค่ะ
นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เดินทางเป็นประธานในการต้อนรับนักท่องเที่ยวจากจีน
ซึ่งบินตรงจากเซี่ยงไฮถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ช่วงเวลาประมาณสิบนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ
มีผู้โดยสารเดินทางรวม สามร้อยสี่สิบเอ็ด คน
ซึ่งถือเป็นนักท่องเที่ยวจากจีนกลุ่มแรก
บรรยากาศเป็นไปด้วยความชื่นมื้นค่ะ

และกางเกงลายช้างเป็นของที่ระลึกด้วย
และยังมีการจัดแสดงหุ่นละครเล็กและรำกลองยาว

โดยนายกรัฐมนตรีมั่นใจว่าการเปิดมาตรการวีซ่าฟรีนี้
กระตุ้นการท่องเที่ยวในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี
ซึ่งเป็นช่วงไฮซีซั่นของไทยได้เป็นอย่างดี
โดยจะผลักท่องเที่ยวเดินทางสู่เมืองรองของไทย

พร้อมย้ำว่าตลอดทริปการเดินทางของนักท่องเที่ยว
จะต้องมีความปลอดภัยไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ มั่นใจครับว่านโยบายนี้จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างมากนะครับ นอกเหนือจากการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วเนี่ยเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่ก้าวแรกจนกระทั่งถึงก้าวสุดท้ายที่เขาเดินทางกลับต้องมีความปลอดภัยและมีความประทับใจในการที่ได้รับการต้อนรับ
คนเราเองเราต้องการที่จะ กระตุ้นให้นักท่องเที่ยวจีนเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย

แค่เชียงใหม่กรุงเทพพัทยาภูเก็ตอย่างเดียว
ตอนนี้ก็มีการพูดคุยกับทางท่านผู้ว่า
การท่องเที่ยวว่าเราจะมีการสนับสนุนให้
นักท่องเที่ยวจีนไปเที่ยวเมืองรองมากยิ่งขึ้น
สำหรับการจัดกิจกรรมต้อนรับนักท่องเที่ยวในวันนี้

แก่สนามบินดอนเมืองสนามบินเชียงใหม่

ซึ่งกระทรวงคมนาคมยืนยันว่าทุกสนามบินค่ะ
พร้อมรับนักท่องเที่ยวทั้งจากจีนและคาซัคสถาน
โดยเฉพาะช่วงเดือนตุลาคมนะคะจะตรงกับเทศกาลวันชาติของจีน

เพิ่มขึ้นจากเดิมเฉลี่ย เจ็ดสิบสอง เที่ยวบินต่อวัน

และมีผู้และมีผู้โดยสารเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว
จากประมาณ เก้าพัน คนเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน คนต่อวันด้วยกันค่ะ
ช่วยกระตุ้นตลาดท่องเที่ยวจีนให้เดินทางเข้าไทยในปีนี้
ได้มากกว่า สี่ ล้านคนค่ะ
จะช่วยกระตุ้นในเรื่องของภาคท่องเที่ยวไทยค่ะ
โดยจะสามารถสร้างรายได้เข้าประเทศได้มากกว่า สองแสนห้าหมื่น ล้านบาทค่ะ
และในช่วงบ่ายวันนี้นะคะที่สนามบินสุวรรณภูมิ
เพื่อเพิ่มศักยภาพนักท่องเที่ยวที่จะรองรับการเดินทางเข้าประเทศด้วยค่ะ

ณัฐพลศิลาคำถ่ายภาพธัญพรครองยุทธ
รายงานสดจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ

ใช่ค่ะก็พูดตามแบบคุณบุ๊คบอกนะคะ